จังหวัดชนบุรีนะฮะมีสองสาวใจดำขี่มอเตอร์ไซค์

เอาน้องหมามาทิ้งแต่ถ้าทิ้งข้างทางก็เข้าใจ
คราวนี้ทิ้งไว้ในถังขยะ

เท่ากับว่าเหมือนตั้งใจจะรอให้มันตายเหรอ
ปล่อยให้มันตายช้าเหรอวงจรปิด

ทีตายทันทีเพราะนี่คือน้องหมานี่คือหมาตัวเล็กฮะ
สองสาวขี่มอเตอร์ไซค์คนขี่สีเหลือง
คนซ้อนสีดำและคนซ้อนเป็นคนอุ้มหมา
ขยะสีอะไรนะสีฟ้าป่ะหรือสีเขียว
ทิ้งในถังขยะสีฟ้าทิ้งลงไปเลยเห็นน้องหมาไหมเห็น ขาทั้งสี่ขาทิ้งแป๊บลงไปเลยฮะ ค่ะ
และจากนั้นก็บิดมอเตอร์ไซค์หายไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงข้าม
กู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงก็คือเทศบาลบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
มาจากเฟซบุ๊คของคุณธันนันธัญนันฮะคุณธัญนันบอกเฮ้ยคืออะไรอะ
คืออะไรคือเอาลูกหมามาปล่อยคือถ้าปล่อยให้มันหากินเองคือปล่อยบนถนน
ในวัดเข้าใจหมดเลยแต่คราวนี้ปล่อยในถังขยะ
เหมือนตั้งใจจะให้มันตายเหรอนี่ชีวิตนะเว้ยอันนี้พี่เขาบอกนะ
ชีวิตนะเว้ยแล้วก็บ่นยาวเลยบอกนี่คือความใจดำจริง
บอกพิกัดด้วยว่าพิกัดอยู่ที่ไหนแล้วน้องหมาเป็นไงอะตายยัง
ยังไม่ตายฮะหมาดวงแข็งเพราะว่าพี่กู้ภัยเนี่ยคือได้ยินเสียง
ได้ยินเสียงก็เดินมาดูเดินมาดูโอ้โหเฮ้ยคนมาทิ้งจริงแล้วค่อยไปดูกล้องวงจรปิด
ตกลงแล้วใครมาทิ้งนี่เหรอใช่ฮะนี่คือน้องหมาที่ดวงแข็ง
หน้าตาน่ารักเหลือเกินสีขาวลายออกจากน้ำตาลน้ำตาลหน่อย
กระจิ๋วเดียวเองใครที่มาเจอพี่วิชัยคำเจริญบอกมาเจอ
ประมาณสองทุ่มพอดีพอดีได้ยินเสียงน้องหมาร้องแบบนี้
ก็เลยเดินมาดูไอ้เนี่ยไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันตัวสั่นงันงกอยู่ใน
ในกระป๋องถังขยะ มันน่ารักนี่น้องหมาฮะไม่รู้ใครมาทิ้ง เออมันน่ารักจริง
พอไปย้อนดูกล้องวงจรปิดก็ตกใจ

ตอนแรกจะเอาไอ้บุญหลงไอ้หลง

ให้ตั้งชื่อตามตามสถานฮะ

หมาตัวนี้เลยชื่อว่าไอ้ถังไปเรียบร้อยแล้วนะครับ

มันเข้าข่ายจะมีความผิดตามกฎหมายเลยนะ